ตอนนี้นะครับเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากก็คือกรณีที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมทั้งคณะเดินทางไปประชุมที่ฮาวาย
สหรัฐอเมริกาครับ โดยมีตัวเลขค่าใช้จ่ายที่ปรากฏผ่านสื่อออนไลน์
สูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท ตัวเลขนี้กำลังสะเทือนความเชื่อมั่นของคอสช.
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยุคของการบริหารที่ต่อต้านการทุจริตมากที่สุด

กันแชร์เอกสารงบประมาณที่ได้จัดสรรและ
การคำนวณราคากลางจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ว่าจ้างบริษัทการบินไทย เพื่อใช้ในการเดินทางเข้าร่วม
ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียน และสหรัฐอเมริกาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรวมจำนวน สามสิบแปด คน ไปเมืองฮอนโนลูลูมลรัฐฮาวายส
รัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง
วันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ออกมากา
ตีความโปร่งใสให้กับพลเอกประวิตรพร้อมทั้งให้ผู้ต้องสงสัยไปดำเนินการตรวจสอบกันเอง เขาก็ชี้แจงมาแล้วไม่ใช่หรือ ฮะ ตรงนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ใช่ไหมคะ โอ้ย อย่าไปตั้งเรื่องอะไรล่ะทำไมถึงต้อง
ตั้งล่ะ ก็เพื่อจะได้ข้อเท็จจริงจะได้แบบว่าเป็นที่แบบว่าเข้าใจกระจ่างกันตรงกันในทิศทางเดียว ก็ควรก็เป็นการทำงานตามระบบของของระบบอยู่แล้ว ผมถาม
ที่ว่าการไปประชุมเนี่ยเครื่องบินบินตรงมีไหมมีไหม อ่าไม่มีอันที่หนึ่ง ขี้เกียจ
แทนไปฟังเขาตอบสองเขาไปทำประโยชน์อะไรเขาทำประโยชน์หรือเขาไปเที่ยวอยากฟ้องร้อง
ไปฟ้องมา ไม่ได้อารมณ์เสียทั้งสิ้นอะ
แต่อย่าเอาปัญหาเหล่านี้มาถามเรา

ก็ระบุตัวเลขงบประมาณที่ตัวเองเคยใช้เดินทางเมื่อตอนเป็นรัฐมนตรี

ใช้งบประมาณไม่เกินสองล้านบาท
ทำให้พลเอกประวิทย์ชี้แจงว่า
งบประมาณที่ใช้จริงไม่ถึง ยี่สิบ ล้านบาท
และย้ำว่าเป็นการช่วยเหลือบริษัทการบินไทย
ซึ่งเป็นหน่วยงานของราชการ

อย่างค่าอาหารเนี่ยหกแสนเนี่ยเขาแค่ไม่ถึงหรอกนะครับ
เขาไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันไปไม่มันไปไม่ถึงไงมันไปไม่ทั้งเต็มลำไง
ตั้งใจจะจะจะเล่นงานผมแค่นึกว่าผมจะนั่น
ความจริงผมไม่มีไม่มีผลประโยชน์เงินทุกบาท
ไม่ได้มีการรับเงินมาไม่ได้รับใช้มานะครับ
ทุกคนก็คือก็เป็นหน่วยงานต่อหน่วยงานว่ากัน
ด้านนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม

เตรียมดูท่าทีของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ว่าจะเข้าตรวจสอบเรื่องนี้หรือไม่
หากยังนิ่งเฉยก็จะเดินหน้าร้องต่อผู้ว่าสตง.
เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีการใช้งบประมาณเดินทางคุ้มค่า

ซึ่งสตงสามารถเอาผิดได้
แม้เอกสารสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ที่เปิดเผยทางเว็บไซต์ถึงเที่ยวบินไปฮาไวน์สูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท
จะเป็นไปตามระเบียบราชการก็ตาม
แต่เรื่องร้อนดังกล่าวก็ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลขอสชไม่น้อย
เพราะนายกรัฐมนตรีเคยแถลงนโยบายต่อรัฐสภาถึงค่านิยม สิบสอง ประการ
โดยเน้นให้ข้าราชการและประชาชนยึดถือความพอเพียงเป็นหลัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน